ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้ดูเหตุการณ์นี้หน่อยเมื่อคืนที่ผ่านมานี่ตามนี้เลย วันเกิดเลือดซะแล้ว ค่ะ
จัดงานวันเกิดเพื่อนที่มาร่วมงานเนี่ยมาอวยพรวันเกิดกันมีเรื่องกันมีปากเสียงกันแทงกันตายนะฮะ แทงเข้าหน้าอกตัดขั้วหัวใจเสียชีวิตนะครับ ค่ะ
โอ้โห นี่คือที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะครับเป็นบ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่สองตำบลทรายขาวอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ หลังได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ก็มานะฮะบ้านปูนชั้นเดียว คือหลังบ้านเนี่ยเขาจะปลูกสร้างเป็นโรงเรือนเอาไว้ทำข้าวหลาม
อยู่อีกใบหนึ่งอันนี้เป็นที่เกิดเหตุที่เป็นหลักฐานเจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้ก่อน คนเจ็บเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะฮะ แต่เสีย
ชีวิตในเวลาต่อมาชื่อสุภาชัยอายุห้าสิบสองปี
นี่ฮะเขาถูกแทงบาดแผลถูกแทงเนี่ย
เข้าหน้าอกสามแผล หนึ่งในนั้นมันตัดคั่วหัวใจนะฮะ
อืมนี่คือผู้ตาย ส่วนคนที่แทงสุภชัย
ชื่อสิทธิเดชช่วยศรีนวลหลังก่อเหตุหลบหนีไป
นี่คนที่ก่อเหตุนะฮะบ้านหลังเกิดเหตุอยู่ที่อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี
ตามข้อมูลของเจ้าหน้าที่เนี่ยหลังก่อเหตุหลบหนีไปที่บ้านเกิดของตัวเองที่จังหวัดตรัง
วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปที่กระบีก่อนนี่ฮะที่บ้านหลังเกิดเหตุตรงนี้เลย
นี่เมื่อคืนที่มีลงมีเลือดอะไรอยู่เนี่ยนะครับ ก้นบุหรี่อะไรก็ยังอยู่นะครับ
ได้คุยกับเจ้าของบ้านนะครับเจ้าของบ้านชื่อนายสมจิตฤทธาพิรมนะฮะ
บอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนที่ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย ภรรยาของเขาเนี่ยจัดเลี้ยงฉลองวันเกิดที่โรงเรือนหลังบ้าน
ก็ชวนเพื่อนมาด้วยสี่ห้าคนนะก็รวมทั้งคนเจ็บคนตายมานั่งดื่มกินตั้งแต่ช่วงเย็น
จนกระทั่งก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวของเจ้าของบ้านคือคุณสมจิต
เขาบอกเขาเดินเข้าไปในตัวบ้านเพราะว่าจุดเกิดเหตุมันเป็นโรงเรือนหลังบ้าน
ผู้ตายกับเพื่อนที่เหลือยังนั่งดื่มกินกันอยู่แล้วมันมีเสียงดังเอะอะโวยวายเกิดขึ้นนะฮะ
เขาก็เลยออกมาดูกันนะครับปรากฏว่ามาถึงเนี่ยเห็นผู้ตายคือนายสุภชัย
ถูกแทงนอนกองอยู่กับพื้น เจ้าของบ้านก็เลยบอกลูกชายให้พาไปส่งโรงพยาบาลวังวิเศษ
ที่อยู่ใกล้ที่สุดโดยมีภรรยาที่เป็นเจ้าของวันเกิดไปด้วย
ขณะเดียวกันนะฮะเจ้าของวันเกิดชื่อสุรีเรืองเพชรนี่เป็นเมียเจ้าของบ้าน
บอกว่ากำลังจัดงานเลี้ยงวันเกิดกันอยู่เนี่ยนะ อยู่ดีๆผู้ก่อเหตุก็คือนายสิทธิเดช
ช่วยศรีนวลเนี่ย เขามาที่บ้านบอกมาขอแจมด้วยนี่ขอแจมวันเกิดของพี่สุรีด้วย
สุดท้ายก็มามีเรื่องมีราวกันแล้วก็ไปแทงเขาตาย
คือปกติผู้ก่อเหตุที่ชื่อสิทธิเดชเนี่ยเขาจะมาที่บ้านหลังนี้อยู่แล้ว
แล้วเวลาเมาเนี่ยจะมีอาการแบบ หลอนเหมือนคนเมายา จะพูดไม่หยุดอะไรประมาณอย่างนี้
หนึ่งในผู้ที่อยู่ในวงเล่านะฮะในที่เกิดเหตุชื่อนายสมเกียจปาโทสิทธิ์
บอกว่าช่วงเกิดเหตุก็นั่งดื่มกินกันแยกเป็นสองวงนะ
พี่สมเกียจบอกนี่แยกเป็นสองวงนะ
ซึ่งพี่สมเกียจเนี่ยเขานั่งอยู่คนละวงกับผู้ก่อเหตุกับผู้ตาย
ผู้ก่อเหตุผู้ตายเขาอยู่วงเดียวกัน
อยู่ดีเนี่ยมีเสียงเออะโวยวายดังจากวงอีกวงหนึ่งนะ
แล้วก็ผลักกันไปผลักกันมา
นี่เขาผลักกันยังมาโดนพี่สมเกียจเขาด้วยที่อยู่อีกวงหนึ่ง
พอหันไปดูเนี่ยเอ้า สิทธิเดช ใช้มีดแทงสุภชัยไป จนล้มลงกองอยู่กับพื้น
ทีแรกตอนที่แทงแทงทีแรกเนี่ยล้มลงไปเลย ค่ะ
แล้วเข้าไปแทงซ้ำอีก ก็พยายามเข้าไปห้ามกัน
แต่ผู้ก่อเหตุเนี่ยหันมาขู่บอกจะเอาด้วยเหรอ
ทำให้พี่สมเกียจเนี่ยเขาต้องถอยหนีออกมา
แล้วผู้ก่อเหตุก็ผละออกมาจากตัวผู้ผู้ตายคือนายสุภาชัยนะ
ที่ถูกแทงเข้าไปตอนแรกยังเจ็บอยู่นะ
แล้วก็บอกบอกว่าเดี๋ยวไปก่อนแล้วนะ

แล้วก็หายไปเลยฮะสุดท้ายเนี่ย ก็วิ่งหนีไปแล้วตำรวจก็มา
ผมเข้าไปหาว่ามึงอย่าทำกันเลยมึงอย่าทำกันแบบนั้นเลย ตอนนั้นตกแต่งไงตัวไปคนตายลมมาตรงนั้น มันก็จวงแต่งเลยมันแต่งเชียดคนตีเด็ก ว่าเชียดก็มันเหลือนเดียว
ปลวกกันนะ ก็ลอง ลองไอ้นู้นก็จำหมูจำหมูบอกว่ามึงอย่าทำกันถึงขนาดนั้นเลย
เอากันเหรอวะ นี่ผมไปปนรวบรวม ผมไปยังไปยกมาตีมือ ก็คือคนไล่ไปห้าลุงกันใช่ไหม รายการ แต่ถ้าผมไม่วิ่งกันโดนกันนะ
ท่านผู้ชมครับล่าสุดคนก่อเหตุนะฮะ
นายสิทธิเดชช่วยศรีนวล
ติดต่อขอมอบตัวเรียบร้อยแล้วนะ
บอกขอมอบตัวกับตำรวจ ให้มารับตัวที่บ้านญาติที่อำเภอวังวิเศษจังหวัดตรัง
นายสิทธิเดชก็มามอบตัวพร้อมกับมีดที่ใช้ก่อเหตุที่แทงนายสุภาชัยจนเสียชีวิต

สิทธิเดชเนี่ยเขาบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะฮะเขาอ้างว่าก่อนที่จะเกิดเหตุแทงกันเนี่ย
ก็นั่งดื่มเหล้ากันอยู่อยู่กันคนละวงนะ แล้วมันมีช่วงที่เขา ลุกไปปัสสาวะ นะ
เจ้าของงานวันเกิดเนี่ยเขาบอกให้สิทธิเดชเนี่ย ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
สิทธิเดชบอก ผมก็ร้องเพลงช้า แต่สุภชัยเนี่ย มาปรับเพลงให้เป็นคีย์เร็ว
ค่ะเร่งจังหวะเหรอคะ ประมาณอย่างนั้น
พอผมร้องเพลงเร็ว สุภชัย ก็เหมือนกับร้องเพลงแต่ปรับคีย์ให้เป็นช้า
ผมก็โมโหสิ ก็ถามสุประชัยไปว่านี่เมาเปล่าเนี่ย ค่ะ

ทำท่าแบบเกาหลัง แต่ที่จริงแล้วเนี่ยตั้งใจโชว์ให้เห็นว่ามีมีดเหน็บอยู่ที่หลัง

ประมาณอย่างนั้นอันนี้สิทธิเดชคนก่อเหตุเขาอ้างนะ
จากนั้นเนี่ยสุภาชัยเนี่ย ก็เซธลามาใส่เขา
แต่สุภาชัยเนี่ยไม่พอใจปัดมือเขาออกแล้วมาถีบเขาก่อน
ชักมีดมาขู่ด้วยสิทธิเดชบอกว่าเขาก็เลยต้องป้องกันตัว
ก็เลยชักมีดปอกผลไม้ปลายแหลมที่พกติดตัวมาเหมือนกัน
แทงไปทีนึง พอสุภาชัยล้มก็เลยเข้าไปแทงอีกทีนึง
แล้วก็วิ่งหนีไปโดยบอกกับเพื่อนคนอื่นบอกไปก่อนนะเดี๋ยวตำรวจมา
แต่ว่าเขาแกล้งผมเขาแกล้งผมแกล้งทุกเรื่องไม่ว่าการกินเหล้าการร้องเพลง
พอผมตั้งไม่ก็ตอนที่ว่าก่อนแต่งงานนั้นนะ

โกโจโกโกโกกันกันกางเอวให้ผมเลยแล้ว
ซึ่งทีนี้ใกล้ๆว่าก็กระติบหมอไอ้ปลานี้มาเกรงปุ๊บมัน
ซึ่งพอว่ามาเกรงปุ้มปุ้มไกลอาการมันไม่ดี
คือถ้าแลมันออกอาการที่ว่าการที่ว่าเรื่องไรโจ้กันมากว่า
ถ้าผิดแล้วก็คือรับ ทำผิดยอมรับผิดกับดี
คุณไปแทงเขาตาย ท่านผู้ชมครับตำรวจแจ้งข้อหากับนายสิทธิเดชสองข้อหาด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับก็คือเรื่องของการพาอาวุธมีด ค่ะ
นะไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรอะไรพวกนี้นะครับ
แล้วก็เรื่องฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาด้วย ส่วนศพของนายสุภชัย
ตอนนี้ญาติรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา ทางศาสนาอิสลามก็ฝังเรียบร้อยแล้วนะฮะ มีเหตุ ค่ะ
ตุการณ์นี้ เออจากการเป็นการวันคล้ายวันเกิดเนาะ ในในงานวันเกิด